ปีนี้ตั้งใจว่าจะไปเที่ยว

เป็นไงคะบรรยากาศคึกคักไหมคะวันแรก?
ขอนแก่นหลายเลยนะครับ คนเยอะเลยครับ

กลัวมองไม่ชัดครับ ราย
ไม่ยากครับ ทักอะไรชัดเจน
อยากให้ทุกคนมาเลือกกันนะฮะให้เลือกคนที่

จากนี้ ก็อยากจะให้คนไทยมีความสุขครับอยากให้คนไทยมีความสุข
สองเดินตรงมา เลี้ยว ขวาอย่าง เดียว เดินตรงมาเลี้ยวขวา อย่างเดียวนะพี่ อยาก เห็นแบบเดินไปใน ทิศทางไหนที่ อยากให้

ถือบัตรประชาชนมานะครับดูในชุด คิดว่าการเลือกตั้งสำคัญ
สำคัญมากเป็นหน้าที่ของทุกคนเพราะในฐานะที่เราเป็นคนไทย
ก็ควรจะออกไปช่วยกันเลือกคนที่คิดว่าดีที่
ไม่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ในวันนั้น ได้ แล้วต้อง มาเลือกตั้งวันนี้ ให้ชวน ชวนใครที่ ลงเลือกเอา พูดถึงวันนี้หน่อย เออ เชิญชวนคนใครที่ลงใครที่ลงเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ขอให้ มา ตรงนี้ ใช้สิทธิ์ของตัวเอง ให้ มาใช้สิทธิ์ในวันนี้ เพราะว่ามันใช้แทนกันไม่ได้ ผมก็สำหรับ